ผู้ชายคนนี้เนี่ยคือขับรถสิบแปดล้อมาไม่เคยเป็นอะไรเลยนะ

ล้มคางเนี่ยไปกระแทกกับฟุตปาด
เสียชีวิตเลยค่ะ นี่ค่ะ ครับ

แล้วก็เป็นคนที่ดวงถึงฆาตจริงที่คุมผ้าอยู่เนี่ยเขาเสียชีวิตแล้วนะ
ผู้ชายคนนี้ค่ะคือตำรวจทางสภบางปะกง
แล้วก็กู้ภัยฉะเชิงเซาได้รับแจ้ง
ว่ามันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อตอนประมาณตีสี่กว่าเนี่ยนะ

ผู้ชายคนนี้คือนายสำริทเทพชมพูอายุห้าสิบปีค่ะ

ดูสิสภาพคือนอนคว่ำหน้าอยู่ใกล้ๆกับขอบฟุตปาดอะ
อยู่หน้าปั๊มเลยถนนเทพรัฐบางนาตราด
ขาเข้ากรุงเทพที่บางปะกงฉะเชิงเทราเนี่ยนะคะ
แล้วตอนที่ไปตรวจสอบศพนั้นเลือดออกเยอะเลย
พลิกศพขึ้นมาก็มีแผลเป็นแผลแตกตรงปลายคาง
แล้วแผลยาวสักประมาณ ห้าถึงหก เซนแค่นั้นเลยคุณผู้ชม
มีแผลแค่จุดเดียวตรงนั้น
ส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลบางปะกงนะคะ
แล้วรถที่เขาขับมาคือรถสิบแปดล้อพ่วง
อีซูซูสีขาวบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์
ยังจอดติดเครื่องอยู่ตรงก่อนถึงปากทางเข้าปั๊ม
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องมีการประสาน
ให้ทางบริษัทมาเอารถเนี้ยรถพ่วงสิบแปดล้อกลับไป
ถามเด็กปั๊มค่ะเด็กปั๊มเล่าให้ฟัง
บอกว่าตอนนั้นน่ะนะเห็นคนขับรถสิบแปดล้อลงมาจากรถ
แล้วลักษณะเหมือนกับกึ่งเดินกึ่งวิ่ง
รีบไปจะไปห้องน้ำแวะเข้าห้องน้ำปั๊ม
หลังจากนั้นเหมือนกับมีเสียงอะไรสักอย่างกระแทกพื้น
เดินมาดูเนี่ยเห็นว่านายสำริทนี่นอนคว่ำหน้า

ก็เลยรีบแจ้งโรงพยาบาลบางปะกงแจ้งกู้ชีพกู้ภัย
ปรากฏว่าคนขับรถสิบแปดล้อเสียชีวิตแล้วนะคะครับ
เบื้องต้นเนี่ยคาดว่านายสำริดเนี่ยน่าจะกำลังจังหวะแบบเดินกลับรถ
เดินกลับไปที่รถอาจจะวูบหรือว่าอาจจะสะดุดอะไรสักอย่างหนึ่ง
พอเสียหลักล้มจังหวะคางกระแทกขอบฟุตปาดหน้าปั๊ม
คุณ คือหลายคนที่เห็นข่าวนี้บอกโอ้โหดวงถึงฆาตจริงนะ ใช่
คืออยู่รอดปลอดภัยมาตลอดแต่ปรากฏมาเหมือนแบบจะเป็นลมหน้ามืดเนี่ย

แล้วคือเราก็ไม่คิดไงว่าการล้มตรงคาง
แล้วไปฟาดกับฟุตปาดจะทำให้ตายได้
คือคิดว่าเออถ้าเกิดล้มหัวกระแทกกระแทกแบบแรงอันนี้พอเข้าใจ

เดี๋ยวต้องไปดูกล้องวงจรปิดจังหวะที่เกิดเหตุก่อนนะคะ